มีหม่องไปเหตุบุญอยู่บ่ค่ะ

ใผอยากดวงปังดวงเฮงมาตังนี้เลย เฮาจะปาไปเติมพลังบุญกั๋นตี้จังหวัดเจียงใหม่ โดยนางเอกคนงาม น้องเบลล่ารานี

แต่ว่านี่คึกคักขนาดประชาชนนักท่องเที่ยวแห่แหนไปร่วมงานบุญ
รวมไปถึงนางเอกสาวสายบุญเบลล่ารานี
นี่คุณผู้ชมพอนอกเปิ้ลสวมชุดสีขาวงามใบ้งามบอด
ไปร่วมพิธีพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัว
คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า
มันเป็นวันแรกของพิธีถวายเครื่องสักการะเสาอินทะขิน
หรือประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทะขิน
เสาอินทะขินเนี่ยก็คือเสาหลักเมืองของจังหวัดเชียงใหม่
ถูกต้องเป็นประเพณีที่ชาวเชียงใหม่เนี่ย
เขาปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประจำทุกปี
งานวันแรกเนี่ยเขาก็จะมีขบวนแห่พระเจ้าฝนแสนหา
พร้อมเครื่องบูชาเสาอินทะขินไปตามถนนรอบตัวเมืองเชียงใหม่
ก่อนที่จะเข้าสู่วัดเจดีหลวงวรวิหาร
เพื่อประดิษฐานให้ประชาชนได้มากราบไหว้สักการะบูชา
เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
เขาเชื่อกันนะคะว่าการบูชาเสาอินทะขินเนี่ยนะ
จะโดนบันดาลให้ฝนตกตามฤดูกาล
นำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่ง
ข้าวปลาอาหารเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์
แล้วระหว่างการแห่ขบวนเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีฝนโปรยปลายลงมาจริง
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันนะว่าเหตุการณ์นี้
เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าฝนแสนหานั่นเองค่ะ

แต่ก็เป็นความเชื่อที่ชาวบ้านชาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขายึดถือแล้วก็ทำกันมาเป็นเวลายาวนาน
อันนี้ดิฉันก็เคยเห็นเหมือนกัน ค่ะ

งามใบ้งามบอดเจ้า

เคยได้ยินแต่งามแต๊งามว่าอันนี้งามใบ้งามบอ
คือสวยมากสวยที่สุดสวยหาที่ติไม่ได้
เอาไว้ไปเป็นคำชมคนอื่น